ข่าวคราวข่าวคาวนะคะของนักร้อง
หนุ่มก้องห้วยไร่นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดนะคะนี่ฝ่ายอดีตของคู่มั่น

สามคน อ้าวยังไงต่ออะเออ
คุณเอ๋เขาขอเคลียร์ตัวเองแบบนี้คุณผู้ชมค่ะก็โพสต์เฟซบุ๊คเคลียร์หลายประเด็น
ร่ายยาวเลยนะคะอย่างแรกเคลียร์ชัดว่าลูกสองคนของฝ่ายชาย
ไม่ใช่ลูกของเธอแต่เป็นลูกของอดีตภรรยาคนแรก
แสดงว่ามีเมียอีกคนนึง คนแรกเลยสองคนน้องปิ๊งกับน้องปื้ม ใช่นะคะ
ถูกเธอกับคุณก้องเนี่ยเป็นเพียงแค่คู่มั่นกันในช่วงหนึ่งเท่านั้น
ส่วนเหตุในการเลิกลาเธอชี้แจงว่าเธอไม่สามารถรับสภาพสามคนผัวเมียได้
เอ้าแสดงว่าเบลมาเหรออันนี้เท่ากับว่าเบลนะพูดตรงนะพูดตามข่าว
เหมือนครบซ้อนอย่างนี้เหรอ นะคะ เออ ตายละ
เธอไม่สามารถรับสภาพสามคนผัวเมียได้อย่างที่เธอแจ้งไป
จึงเลือกเดินถอยออกมาแล้วก็เป็นที่มาในการแบ่งทรัพย์สินเงินทองมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทคนละครึ่ง
แบ่งกันไปเลยพร้อมลงรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะคะบางส่วนก่อนหน้านั้น
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาหอบเงินหนีเพราะว่าก่อนหน้านี้นะ
กระแสกล้องห้วยไล่อย่างที่บอกไปนะคะและที่ออกมาโพสต์ครั้งนี้เนี่ย
แค่อยากจะปกป้องตัวเองที่ถูกใส่ร้ายโจมตีจากเรื่องราวเช้านะคะ
ที่ฝ่ายชายนั้นสร้างขึ้นเพราะตอนนี้เธอมีชีวิตใหม่แฮปปี้แล้ว
เธอไม่อยากจะผัวพันติดอยู่กับเรื่องเก่านะคะ
กันไป สรุปคุณก้องไงมีเมียสามคน คนแรกมีลูกด้วยกัน คนที่สอง
ค่ะ ก็คนที่ออกมาแฉ น้องเบล อ๋อ ใช่และคนที่สามก็คือคนที่ถ่าย รูปแบบว่า
นะคะแต่ว่าจริงวันนี้คุณก้องห้วยไร่จริงมีงานนะ
อีเวนท์ที่โคราชเปิดตัวน้องออนซอนเดย์แต่ว่าล่าสุดไม่ไปแล้ว
คุณก้องยังไงก็เวลามาเคลียร์กันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ข่าวประชาชนอยากสนใจอยากรู้เยอะมากจริงค่ะ
ข่าวลือมันไปไกลอยากจะให้ออกมาบอกด้วยตัวเอง
คนจะได้เลิกลือกัน ครบซ้อนอะไรหรือเปล่า